รถแท็กซี่กับรถสองแถว

นะครับ
เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บจะต้องได้ออก
ออกไม่ได้เปิดกระจกด่าครับ

นักเลงครับนักเลง นักเลงครับนักเลงครับ มามา
ตามมาสิครับ ลงมาเลย นักเลงครับอ่า เบอร์อะไรครับ
นี่แหละค่ะ

ไม่ใช่โอ้โหคนเต็มพี่ต้น
พี่มีผู้โดยสารแล้วพี่ทะเลาะกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไงถึงบอกว่านี่รถโดยสารสาธารณะ

ต่อไปคนเห็นคลิปแบบนี้ใครจะกล้านั่งเอาจริงนะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
คู่กรณีทั้งสองคันเดินทางมาพบกันแล้วนะคะ

เรามีโอกาสไปคุยกับฝ่ายคนขับรถแท็กซี่
ก็คือคุณวินัยอายุห้าสิบปีนะคะ
แล้วก็ฝ่ายคนขับรถสองแถวสองแถวก็คือคุณอนันต์

เล่าบอกว่าขณะกำลังขับรถแท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารจากแยกพระนั่งเกล้า

รถสองแถวที่จอดรับผู้โดยสารออกมาขวา
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่พอใจอะไรตัวเองนะคะ
แล้วพยายามขับสายไปสายมาจนกระทั่งเกือบชน

เปิดประตูลงมาโวยวายแล้วกระชากประตู

ลองฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ แล้วเรามองว่าเรา
เขาก็ยอมรับว่าเขาผิดนะ

แต่ประเด็นคือเขาจอดอยู่ที่ป้าย

แต่คนขับรถสองแถวมีความรู้สึกว่า

ไม่ยอมจอดให้กับรถสองแถวไปก่อนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายจบสวยเข้าใจกันนะคะ